แกงเลี้ยงถ้วยเดียวเนี่ยมันทำให้คนสองคนทะเลาะกันได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นข่าวอักษรย่อพิธีกรสายหา
ทะเลาะกันเพราะว่าแกงเลียงถ้วยเดียวนี่แหละ
ชาวเน็ตเขาก็เลยเอ้าคาดเดากันไปต่างนานาว่า
เอ๊ะน่าจะเป็นสาวต้นหอมกับหนูเล็กก่อนบ่ายหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดค่ะหนูเล็กก็ไม่ได้เป็นพิธีกรในรายการที่ทำร่วมกับต้นหอมแล้วด้วย
ส่วนพี่หนูเล็กเองก็ควงสามีมาร่วมรายการตัวแม่มาแล้วทางไทยรัฐทีวีของเรา
เธอบอกว่าเธอไม่ขอตอบเรื่องนี้นะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอตอบทุกอย่างไปหมดแล้ว
ซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เพราะว่าเราไปสังเกตเห็นว่าทั้งต้นหอมเองทั้งหนูเล็กเอง

คุยกันเรื่องลูกถามตอบกันเรื่องลูกตามปกติ
คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยยืนได้แล้วเก่งจังเนี่ยสิบเอ็ดเดือนแล้วนะ

เรื่องของ พิธีกรสายฮาทะเลาะกันนะฮะว่ากันไป
ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะสาวหยาดทิพย์ราชปาน
วันก่อนตกออกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นลมคากองละครไปเลย
ทีมงานต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลกลางดึก
ล่าสุดก็มาเจอเป็นแขกรับเชิญในรายการตัวแม่มาแล้วเช่นกัน
ก็ดูสุขภาพดีแข็งแรงแล้วนะแต่ว่าเธอบอกว่าเธอเนี่ย
จะถอดสายน้ำเกลือเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็กลับมาลุยงานต่อเนี่ยภาพซองยาทั้งหมดที่เธอไปแบบเข้าโรงพยาบาลมา
แล้วเธอก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เธอเป็นลมคากองละครเพราะว่าเธอเป็นโรคกระเพาะ
แล้วก็พักผ่อนน้อยเนื่องจากว่าโหมงานละครหนักถึงสามเรื่องในช่วงนี้นะคะ
ก็ช่วงนี้งานเยอะไงพักผ่อนน้อยทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ

ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
แล้วเราก็ออกมาตอนเช้าไปถ่ายละคร
เราก็ต้องถ่ายฉากแบบตอนจะจบอะ
ที่มันดราม่าพอถ่ายจบ
ก็เป็นหนักก็อาเจียนค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นเยอะค่ะ

คนทั้งกองเลยอะแล้วเราก็เข้าใจว่ามันต้องออกอากาศไง
ใช่ก็จบคืนนั้นก็เข้าอีกรอบ
โอ้โหทำงานหนักมากจริงยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ